แล้วก็กล้องหน้ารถของพลเมืองดี

เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่มอเตอร์ไซค์สองคันตอนแรกเนี่ย
ที่เขาเห็นเหตุการณ์นะยังคิดว่าเอ้ย
เฉียวแล้วรถล้มธรรมดาหรือเปล่า
แต่สุดท้ายมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมเดี๋ยวลองดูกันก่อนค่ะ
สลบเลยเหรอ เอ๊ะ

เดี๋ยวต้องดูตอนที่ขยายภาพแบบชัดอีกทีนึงนะพี่เบิร์ต
สรุปมันใช่แค่นั้นจริงไหม

เฮ้ย อะไรที่มันยื่นออกไป อะไรยื่นออกไปอะ

เหมือนกับโดนกระจกใช่ไหมโดนแฮนด์ใช่ไหม

ใช่ค่ะเขาวิ่งแซงขึ้นมาแล้วยกขาซ้าย
ถีบมอเตอร์ไซคันซ้าย โอ้โหโหดมาก
พี่วินเนี่ยพี่วินคันซ้ายเนี่ยนะ
ล้มกระแทกพื้นขวางถนนแล้วนิ่งไปเลย
เหมือนกับสลบหมดสติอะค่ะ ครับ
รถคันหลังคือรถคันที่ติดกล้องหน้ารถนี่ยังดีนะ
ขับมาไม่เร็วเบี่ยงรถแล้วก็หลบออกไปได้ทัน

เนี่ยที่ทีมงานทำกราฟิกให้ทำภาพช้าให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะ
จริงอันนี้ทำเป็นกราฟิกให้ดูนะ
พี่วินมอเตอร์ไซค์ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ

แล้วหลังจากนั้นพี่วินมอเตอร์ไซค์เปิดไฟเลี้ยวขวา
เปิดไฟขวาแล้วก็เบี่ยงออกมา
ฝั่งมอเตอร์ไซคันก่อเหตุเนี่ยเขาแซงมาจากด้านหลังนะ

ยกเท้าซ้ายถีบมอเตอร์ไซค์พี่วิน

วกกันน็อกเขานะอะนี่หันมามองเห็นป่ะ
มันมีจังหวะที่แบบหมวกกันน็อกหันมามอง แล้วก็ ขี่ ไปเลย เออ โอ้ย ครับ เออนี่ ไง ใช่ ใช่
ตอนประมาณสักสี่ทุ่มเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยกล้องหน้ารถเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะ วินมอ
สองคันนี้มอเตอร์ไซค์สองคันนี้มีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่าแล้วก็มาทำร้ายกันหรือเปล่า
แต่บางคนบอกว่าเอ้ยหรืออาจจะเป็นไปได้ไหมรถมอเตอร์ไซค์พี่วินเนี่ย
กันรถเฉียวชนหรือเปล่าแต่ยังไงก็แล้วแต่อันนี้อันตรายมากนะ
คุณผู้ชมมันเสียชีวิตได้เลยนะคะหัวกระแทกพื้นแบบนี้แล้วก็เอาคลิป
นี้มาลงเอาไว้ในเพจเฮียขับรถเผื่อทางฝั่งพี่วินมอเตอร์ไซค์ต้องการ
หลักฐานอันนี้เป็นหลักฐานได้เลยนะคะ